อันนี้อันนี้แม่ลูกอ่อนไม่มีตังค์จะซื้อนมให้ลูก
อ้าวทำยังไงพอแม่ลูกอ่อนไม่มีตังค์ก็ไปก่อเหตุค่ะ
คือเงินนี้เขาเตรียมเอาไว้จะโปรยทานในงานบวช
เอาเงินนี้มาได้ไหมฉันจะไปซื้อนมให้ลูก
ใช่ มองซ้ายมองขวามองบนด้วยไหมจ๊ะ
ข้างบนมีกล้องวงจรปิดอยู่ เออยิ้มให้กล้องหน่อย
เพราะว่าหันซ้ายหันขวาแล้วคิดว่าไม่มีใครไง
นี่คือทำเหมือนกับจะมาร่วมงานบวชนะ
ยืนอยู่แถวกระบะเนี่ยมองซ้ายทีขวา

ใช่ทีนี้จังหวะที่อ้าวเจ้าภาพเผลอทำไงอะ
เอื้อมหน่อยเอื้อมมือไปหยิบถุงพลาสติกนี่

เอื้อมไปแล้วไปหยิบถุงพลาสติกที่ใส่เงินโปรยทาน
วางอยู่ท้ายกระบะอ้าวออกมาแล้วก็คว้าถุงเงินสักพักหนึ่ง
อะเดินหลบหนีไปนี่เกิดขึ้นตอนเช้าเลยอะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้นะคะอยู่ที่วัดเวลุวนารามค่ะ
หรือว่าวัดบ้านไผ่อยู่ที่กะบินบุรีของปราจีนบุรี

พอซูมใกล้เมื่อกี้เป็นภาพไกลมือยื่นไปแล้ว
เสร็จแล้วปั๊บก็เอื้อมไปไปหยิบออกมาแบบนี้ค่ะ
ซึ่งเจ้าภาพงานบวชเนี่ยนะก็คือคุณภัยบูลกาวันบอกว่า
โอ้โหตอนนั้นน่ะนะทุกคนกำลังเตรียมตัวเลยจะแห่นาค
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วทุกคนไม่ได้ทันตั้งตัวหรอก
พี่ภัยบูล เหรียญโปรยทานที่โดนขโมยไปน่ะ
ไม่ใช่เหรียญน้องน้ำแข็งแบงค์ย่อย
ย่อยทั้งหมดเลยประมาณห้าพันบาท
ทีนี้พี่ก็เลยไปขอทางวัดขอเปิดกล้องวงจรปิดดูหน่อย
จะเอาไปเป็นหลักฐานแล้วก็ลงบันทึกประจำวันที่โรงพัก
หลังจากนั้นนะอันนี้ไวอันนี้เร็วค่ะ
ผู้นำชุมชนเนี่ยตามตัวผู้หญิงคนนี้มาได้
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเธอเธอบอกนะว่าหยิบไปจริง
คือไม่ได้ตั้งใจมางานบวชไม่ได้รู้จักใครในงานบวชหรอก
แต่แค่มาหาคนรู้จักบ้านอยู่ใกล้วัด
แล้วเห็นว่าเออวัดมีจัดงานบวชก็เลยเดินเข้ามา
แล้วตาน่ะมันเหลือไปเห็นพอดีว่ามีถุงเงิน
ถุงเหรียญโปรยทานถุงเงินโปรยทานวางอยู่

เงินโปรยทานชนะอ๋อ

คือตัวหนูเนี่ยนะทำงานก่อสร้าง

คิดดูสิคนล่าสุดหนูนี่นี่นอนอยู่ในเปรย์เนี่ยสิบเดือนเอง
ยังไม่ขวบเลยยังกินนมอยู่เลย
ตังค์ก็ไม่พอไม่มีตังค์จะซื้อนมให้ลูกกิน
พอได้ตังค์มาก็อยากจะให้มีเงินงอกเงยขึ้น
เอาไปลงทุนเหรออ๋อไปเล่นพนันจ้ะ

แล้วมันก็หมดไปเลยมันไม่ได้ตังค์
เลยทำไงดีเลยมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เจ้าภาพเนี่ยพอฟังเรื่องราวเจ้าภาพสงสาร

ส่วนสงสารก็สงสารแม่ไม่มีตังค์ซื้อนมให้ลูกใช่ไหม

ถือซะว่าทำบุญโปรยทานครั้งใหญ่อโหสิกรรมให้ละกันสงสารลูก

แล้วก็เหมือนกับว่ากล่าวตักเตือนหญิงวัยยี่สิบเจ็ดปีคนนี้ไป
แล้วนี่ไปนั่งอยู่นั่งอยู่ไหว้อยู่แบบนี้เพราะอะไร
อันนี้ไปทำพิธีขอขมากับหลวงปู่บ้งค่ะ

แล้วก็ให้พระที่บวชใหม่ในวันนั้นเนี่ย
รวมทั้งขอขมาเจ้าภาพคือขอขมาหมดเลย
สาบานต่อหน้ารูปหล่อหลวงปู่บ้งด้วย
บอกว่าจะไม่ทำแบบนี้จะกลับตัวเป็นคนดี
นี่แหละค่ะเธอก็ยกมือไหว้
แล้วก็สัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้นะคะ
คือบางทีเนี่ยอ่านข่าวพวกนี้เยอะเนี่ย
จะกลายเป็นคนใจกระด้างไปแล้วเพราะอะไรป่ะ
บางทีไม่เชื่อไม่เชื่อ
หรือว่าสิ่งที่เขาเล่ามาจริงครึ่งเดียว
คือโอเคล่ะอาจจะมีลูกที่ต้องเลี้ยง
แต่ว่าบางทีเนี่ยบางเจ้าก็โกหกไปเลยเอาตัวรอด
นี่จริงนะทำให้แบบว่าความสงสารคนมันลดน้อยลงนะ